ก็จะมีคนแวะเวียนมาจนสามสิบตุลาคมที่ผ่านมาที่
ผ่านไปแป๊บเดียว ลงไปชักเงี้ยน้ำลายฟูมปากคุณผู้ชมฮะ
ส่วนยายเองก็ควบคุมตัวเองไม่ได้
ผ่านมาประมาณสักเกือบสองสัปดาห์แล้วคุณผู้ชม
ตำรวจไปจับตัวคนวางยาได้แล้วครับ
ไปจับได้หลังจากที่คนก่อเหตุเนี่ย

ยังปากแข็งอีก

ก่อนก่อนที่จะไปไปที่บ้าน สนามใจเขตครับเพราะว่าแกแกก็มีเรา
ตามแกกินเหล้ามากินแล้วก็ตามแกดูบุหรี่ก็เอาให้แกกินด้วยกันแกก็มอง ไม่มีครับผมก็กินเหมือนกันครับ แล้วผสมอะไรให้เขากิน เราก็กินเหมือน
ถามว่าผสมอะไรให้ตาลงแกกินหรือเปล่า

ซึ่งเป็นคนร้ายที่ไป มอมยามอมเหล้าด้วยแล้วก็ลักทรัพย์ตารง
วัยเจ็ดสิบสี่ปีกับยายลำดวนวัยเจ็ดสิบสองปีคู่พี่น้องที่บ้านที่อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ย้อนไปซะหน่อยคุณผู้ชมวันที่เกิดเหตุคือสามสิบตุลาคม บุญเยี่ยมเนี่ยคนร้ายเนี่ยนะ
มากับลูกชายวัยสิบสองปีมาถึงปุ๊บมาถึงบ้านของตารงกับยายลำดวนถามหาพ่อกิมเลี้ยน
ใครอะพ่อกิมเลี้ยนเป็นสามีของยายลำดวนซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว
กิมเลี้ยเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วเอาล่ะพอตารงกับยายลำดวนเห็นว่ามาถามหาพ่อกิมเลี้ย
แสดงว่ารู้จักกันนี่ น่าจะเป็นญาติแหละ บุญเยี่ยมเนี่ยชวนตารงดื่มเหล้า อ่า ครับ
นั่นตาลงเล่าซะหน่อยไหมล่ะเนี่ยมีกั๊กนึงเนี่ยเอาไหม
บุญเยี่ยมบุญเยี่ยมพกมาด้วยไงพกเหล้ามาด้วยตารงก็อ่าชอบดื่มอยู่แล้ว
ครับก็เลยไม่ได้ปฏิเสธไปครับทีนี้ตารงดื่มไปได้แป๊บเดียวเอง
ล้มลงไปนอนนอนหงายเลยนะน้ำลายฟูมปากเลยส่วนนี้ยายลำดวนคุณผู้ชมฮะ
ยายลำดวนท่านไม่ได้ดื่มนะแต่บุญเยี่ยมเหมือนมาจับจับ ลูบที่แขน
ปรากฏว่ายายลำดวนล้มลงไปเลยขยับตัวไม่ได้แล้วบุญเยี่ยมก็เอาเงินไปครับ
เอาทรัพย์สินไป ตำรวจแกะรอยอยู่นานพบว่ามีการนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
แล้วก็โทรศัพท์มือถือของตารงกับยายลำดวนเอาไปใช้ในพื้นที่อำเภอ
อำเภอสนามชัยเขตครับแล้วก็อำเภอแปลงยาว แล้วเพราะว่าบุญเยี่ยมเนี่ย
เอามอเตอร์ไซค์สีแดงของคู่ตายายไปเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไซค์สีน้ำเงิน
ที่ร้านรับซื้อรถมอเตอร์ไซค์ในอำเภอสนามชัยเขต กระทั่งมอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินคันนั้น
ถูกนำไปใช้ก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์ที่สะแก้วนี่ไงคุณผู้ชมฮะ
ภาพจากวงจรปิดเห็นเลยมอเตอร์ไซคันนี้เลยตำรวจก็เลยตามแกะรอยในจังหวัดสระแก้ว
จนนำมาซึ่งการจับกลุ่มนายบุญเยี่ยมได้พร้อมของกลางเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของตายาย
ที่บุญเยี่ยมเนี่ยขโมยไป เบื้องต้นพบว่าบุญเยี่ยมมีหมายจับติดตัวอยู่ด้วยครับ
ที่สภปางศรีดาในข้อหาวิ่งราวทรัพย์ และมีหมายจับคดีคู่ตารงกับยายลำดวนที่สภท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรา
แล้วก็ยังมีหมายจับที่โคราชด้วยนะคุณผู้ชมรวมไปถึงสุรินทร์ด้วยโอ้โหหลายจังหวัดเลย
ซึ่งต้องอายัดตัวไว้ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปครับ